เรามาดูเรื่องสภาพอากาศแล้วฮะมีคนหนึ่ง
คือเขาร้อนด้วยเพราะอากาศมันร้อนเหลือเกิน
ช่วงนี้ร้อนจัดนะสี่สิบกว่าองศาบางพื้นที่
แล้วก็เมาด้วยนะฮะทีนี้พอทั้งร้อนทั้งเมา
ก็เลยอยากจะลงไปในน้ำนะฮะลงไปในสระน้ำพร้อมแห
จะไปหาป่าแต่ทีนี้ครับจมน้ำจมท่าครับ
ตำรวจสพเมืองชายภูมิพร้อมด้วยหน่วยประดาน้ำสว่างคุณธรรม
ชัยภูมิเข้าตรวจสอบเหตุคนจมน้ำเสียชีวิต
บริเวณหนองน้ำกลางนาบ้านหนองยับร่องหมู่๑๙
ตำบลนาฝ่ายอำเภอเมืองชายภูมิ
ชาวบ้านเนี่ยยืนรอดูจำนวนมากเลยล่ะครับพบ
เถียงนายังพบกระเป๋าเป้พบเสื้อพบกางเกง

ส่วนเจ้าของนาคือนายประวัติกงชัยภูมิอายุห้าสิบสองปี
เล่าให้ฟังบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
นายคณิตสุวรรณชาติผู้เสียชีวิตได้เดินทางมาหาเขา
แล้วก็ตั้งวงดื่มเหล้ากันจนเมาได้ที่แหละครับ
แล้วก็นายคณิตบอกว่าอากาศมันร้อนอยากจะลงไปเล่นน้ำ
ก่อนที่จะเดินลงไปในสระน้ำพร้อมกับแหจะลงไปหวานแหจับปลาด้วย
จังหวะนั้นครับเหล้ามันหมดพอดีเหมือนกัน
นายประวัติเจ้าของนาเนี่ยก็เลยบอกเออ เองก็หาปลาไปก่อน
เดี๋ยวข้าจะไปซื้อเหล้านะฮะแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันนะครับ
ทีนี้แหละครับนายประวัติก็คาดว่า นายคณิตเนี่ยพอลงไปหว่านแห
จะจับปลาลงไปเล่นน้ำแล้วก็จมน้ำในขณะที่ตัวเขาเองก็ไม่อยู่เหมือนกันนะครับ
พอกลับมาเนี่ยไม่เจอแล้วก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยเหลือนะครับ
อยากอาบน้ำ ครับ ฮ้อนอยากอาบน้ำ แล้วก็ ลงลงไปอาบเลยเดี๋ยวครับ ตอนตอนที่ลงไปนั้นเขาอยู่ปะ ครับ ตอนลงไปนี่ผมบ่อยู่
ก็กู้ภัยก็เร่งกู้ศพขึ้นมาจากสระน้ำนะครับแล้วก็สอบสวนผู้อยู่ในเหตุการณ์แล้ว
ญาติญาติก็ไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตในครั้งนี้
พนักงานสอบสวนก็ให้ญาตินำศพไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนาต่อไปนะฮะ
ก็ต้องเตือนให้เฝ้าระวังกันอากาศร้อนลงเล่นน้ำเล่นท่า
แล้วก็ดื่มสุราแบบนี้ต้องระมัดระวังสาเหตุของการจมน้ำนะครับ
แล้วก็เด็กด้วยนะ ในช่วงนี้ ปิดเทอมอยู่นะฮะใช่ ปิดเทอมไง
แล้วก็จะลงเล่นน้ำเล่นท่าผู้ปกครองต้องระมัดระวังนะครับ